หลังจากที่ปลดล็อกกัญชาเนี่ยเราก็จะเห็นเมนูกัญชาออกมามากขึ้นนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็มีคำเตือนออกมาว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะสามารถกินกัญชาได้
บางคนเนี่ยกินเข้าไปแล้วก็มีอาการแพ้เพราะฉะนั้นร้านอาหารที่ใส่กัญชา
อันนี้ก็อาจจะต้องมีคำเตือนให้ผู้บริโภคเป็นทางเลือกด้วยนะคะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความในกลุ่มเรารักพนัฐนิคมค่ะ
บอกว่าฝากถึงพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านไม่ใช่ว่าทุกคนจะกินกัญชาได้ค่ะ
แล้วเธอก็เล่าประสบการณ์บอกว่ากับข้าวที่ซื้อมาเนี่ย
พบว่าอ้าวใส่กัญชาด้วยแล้วเธอกินเข้าไปเนี่ยค่ะ
พอตกดึกเนี่ยอาการออกเลยค่ะปวดหัวคอแห้งกระหายน้ำปวดท้อง
แล้วก็รู้สึกเพลียก็ตัดสินใจไปหาหมอให้หมอตรวจอาการ
หมอตรวจพบว่ามีอาการแพ้ฤทธิ์ของกัญชาจากฤทธิ์ของกัญชานะคะ
ซึ่งเธอบอกตอนนี้เธอยังรักษาตัวอยู่ที่บ้านอยู่เลยนะคะ
แล้วก็ยังคงทรมานจากอาการป่วยนี้ค่ะ
คือมันเป็นต้มมะละค่ะยัดไส้หมูสับ
เราก็ซื้อมาจากในกลุ่มเขาขายในกลุ่มอะค่ะ

มันก็มีอาการคลื่นไส้แล้วพอเรานอนตื่นขึ้นมาก็คอแห้ง
คอแห้งแบบกินน้ำยังไงก็ไม่หายกินน้ำแข็งกินน้ำแบบเย็น
กินน้ำหวานก็ไม่ดีขึ้นแล้วคือมันเป็นสามวัน
จนรู้สึกว่ามาอ่านข่าวที่เขาออกข่าวกัน
แล้วรู้สึกแบบมันตรงกับที่เราเป็นอยู่
ก็เลยแบบอ๋อเราเรามีอาการเพราะสารตัวนี้ใช่ไหม

หมอเขาก็วินิจฉัยมาว่าเออมันเป็นฤทธิ์ของกัญชาจริง
คงต้องศึกษาให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้มีความรู้เรื่องของ

เพราะว่าคุณหมอซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์ฉุกเฉิน
บอกว่าการเอากัญชาไปปรุงเนี่ยถ้าไม่มีความรู้
อาจจะทำให้อาหารชนิดนั้นเกิดผลกระทบกับร่างกายได้
เพราะว่าคนปรุงเนี่ยเราไม่รู้ว่าใส่กัญชาเท่าไหร่นะคะ
มันจะต้องมีปริมาณที่ถูกต้องในการใช้ด้วยค่ะ
หากว่ามีการปรุงอาหารนะครับมีการใส่ใบด้วย
ถ้าหากว่าในการทำอาหาร เนี่ยใส่ใบด้วยใส่ดอกไปด้วยครับ นี่ไงอยู่นี่
ก็จะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าปริมาณสารที่ใส่เนี่ยมันเท่าไหร่
แต่ถ้าเกิดว่าพวกถ้าหากว่าผู้ประกอบอาหารเนี่ยใส่ทั้งดอกทั้งใบไปหมดเลยครับ
ก็จะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าปริมาณอาหารหรือก๋วยเตี๋ยวชามนั้นเนี่ย
นี่แหละค่ะก็ยังเป็นเรื่องใหม่อยู่นะคะ
ก็ต้องค่อยทำความเข้าใจกันไปนะคะ
นี่ดอกนี่ไม่ได้เลยนะทำอาหารนะดอกนี่ไม่ได้เลยนะนะครับ
เด็กไม่ได้สตรีมีคันไม่ได้ส่วนคนอื่นปรึกษาหมอก่อนนะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นกรทมเขาถึงแบบควบคุมไปเลย
สถานศึกษาเพราะว่าเด็กก็ไม่ควรนะคะ
เดี๋ยวมันจะผิดวัตถุประสงค์ไปเยอะนะ